ไปดูความสดใสของเด็กที่ในที่ที่เขาจัดกิจกรรมกันนะ
ถูกต้องหลายคนตั้งหน้าตั้งตาอยากจะไปที่นี่
ก็คือกองทัพอากาศนะคะไปดูโชว์การแสดงการบินนั่นเอง
เดี๋ยวเราจะติดตามบรรยากาศมาฝากคุณผู้ชม

รายงานบรรยากาศมาจากฝูงบินหกศูนย์หนึ่งกองบินหกดอนเมือง
จะเป็นอย่างไรอะมาเลยค่ะคุณจริยา
งานวันเด็กที่นี่นะคะก็เริ่มต้นด้วยการแสดงที่เป็นไฮไลท์นะคะ
คือการแสดงโชว์การบินต่อสู้และการโจมตีทางอากาศค่ะ
ก็ไม่ได้ทำให้น้องที่มารอชมต้องผิดหวังนะคะ
และบอกด้วยนะคะว่าทำให้ความฝ่ายฝันเมื่อโตขึ้น

สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับน้องที่มารอชมได้เป็นอย่างมากเลยนะคะ
สำหรับการแสดงโชว์การบินในหลากหลายท่าบินที่เป็นไฮไลท์สำคัญ
ซึ่งบินสูงถึง สามร้อยห้าสิบ ฟุต ให้เห็นถึงการรบจริงค่ะ
ที่โชว์ในงานวันเด็กแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นี้
ที่กองทัพอากาศนะคะได้จัดแนวพื้นที่ในการรับชมเพื่อความปลอดภัยค่ะ
และไม่เพียงการแสดงการโจมตีทางอากาศนะคะ
น้องยังให้ความสนใจมาชมและถ่ายภาพคู่กับยุทธโปรกรณ์ต่าง
กองทัพอากาศนะคะได้นำมาจัดแสดงทางภาคพื้นดิน
รวมถึงมีมัสคอตทหารอากาศและตัวการ์ตูนมาให้ได้ถ่ายภาพด้วยค่ะ
พร้อมกันนี้นะคะยังร่วมสนุกในบูธกิจกรรมต่าง
เน้นการให้ความรู้ของกองทัพในยุคใหม่
เพื่อสอดรับกับการเข้าสู่นวัตกรรมไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ ค่ะ
น้องบางส่วนนะคะแต่งกายมาด้วยชุดทหารเต็มยศเพราะชื่นชอบนะคะ
เคยมาที่นี่แล้วก็ติดใจเพราะว่าชอบเครื่องบินจึงอยากจะมาอีกค่ะ
แม้จะพูดไม่เก่งแต่ก็บอกนะคะว่าโตขึ้นก็อยากจะเป็นที่ทหารอากาศค่ะ
จากชอบทหารแล้วยังเลือกที่จะเป็นคุณหมอเพื่อรักษาคนไข้ด้วยค่ะ
นาฬิกาห้านาทีนะครับเมื่อ

ชอบมาที่นี่คะ
อยากเป็นหมอ
รักษาคนไข้
เดียน่าค่ะ
ชาตินะครับจะสวยงามขนาดไหน ถูกต้องค่ะอดใจรอสักครู่นะคะ เดี๋ยวในช่วงเวลาแปดนาฬิกานะคะ เราจะทำการเคาร
ธงชาติพร้อมกันนะคะ และหลังจากนั้นค่ะแปดนาฬิกาห้านาทีค่ะท่านผู้บัญชาการทหารอากาศก็จะเดิน
ทางมาถึงบริเวณพิธีนะคะ ในช่วง
พิธีเปิดเสร็จสิ้นนะคะจะมีการบินผ่านของเครื่องบิน เอฟ สิบหก ก่อนนะคะ ครับผมซึ่งในขณะนี้นะครับท่าน ผู้บัญชาการทหารอากาศนะครับก็ใกล้เดินทาง
รู้คิด รู้เท่าทัน สร้างสรรค์เทคโน
ขณะที่พลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างผู้
บัญชาการทหารอากาศกล่าวนะคะว่าเด็กถือเป็น

ความรู้ให้รอบด้านรวมถึงเทคโน
โลยีตามความขวัญวันเด็กปีนี้รู้คิด

ยีค่ะส่วนในช่วงบ่ายนี้

ชาติที่นี่นะคะโดยก่อนการแสดง

ทัพอากาศได้ซักซ้อมการบินเสมือน
เน้นการบินบนพื้นฐานความปลอดภัยสูง
สุดเพื่อเพราะเป้าหมายของการแสดงโชว์นะคะ

ต่างๆด้วยค่ะ ค่ะการแสดงเครื่องบินกริพเพน
จะเริ่มขึ้นในเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบ

ชมที่นี่ได้รวมถึงมาร่วมสนุกกับซุ้ม
กิจกรรมต่างๆด้วยค่ะจริยาสิริสัน

งานจากกองบินหกดอนเมืองค่ะ ขอบคุณ

นะฮะแต่เด็กไปดูได้

ทับฟ้าตัวเล็กๆคุณอุ๋ยป่านนี้ลูกรอแล้วเนี่ย
รอเหมือนกันว่าจะไปไหนเอ๊ะยังคิดไม่ออก

ตื่นเต้นแล้วนะแม่เมื่อไหร่แม่จะอ่านข่าวเสร็จสักที